บ้านมองไปเห็นเอ๊ะกลางแม่น้ำ

เข้าไปดูใกล้ใกล้มันคือจราเข้พี่กะ
จากสายตามองออกไหมคะว่าสรีระมันเนี่ยกี่เมตร
โอ้โหเห็นแต่หัว ตั้งแต่หัวจะหลดหาง
เนี่ยสี่เมตรนะคะ นี่คือหัวค่ะ วงกลมให้ เห็นกันแบบนี้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ครับ ใหญ่มากนะ
อยู่ไหวไหมชาวบ้านบอกว่าโอ้โหใครจะไปอยู่ไหว
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำก็คือต้องมีการเตือนแล้วค่ะลูกเด็กเล็กแดง
ที่ชอบไปเล่นน้ำในแม่น้ำลำคลองตรงนี้บางปะกง
ก็ต้องระมัดระวังด้วยหรือบางคนออกไปหาปงหาปลา
ระวังด้วยจราเข้มาลอยคอแบบนี้
โอ้โหคุณผู้ชมทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับคุณไกรสอน
จินดาอายุหกสิบสองปีนะฮะชาวบ้านที่นั่งตกปลาอยู่ตรงนั้นน่ะ
คือเขาบอกว่าได้ยินคนนะลงไปอาบน้ำแล้วก็วิ่งขึ้นมา
บอกว่าเฮ้ยจราเข้จราเข้ลักษณะคือตะโกนบอกให้คนแถวนั้นเนี่ยระแวดระวัง
คุณไกรสอนบอกว่าหลังจากนั้นก็มองออกไป
สายตาทอดยาวออกไปกลางแม่น้ำบางประกง
โอ้โหจราเข้จริงด้วยมันลอยคออยู่ในแม่น้ำนะคะ
มันไหว้มาจนถึงตลาดบ้านใหม่
จากนั้นชาวบ้านก็เลยต้องมีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าจราเข้น่าจะหลุดออกจากฟาร์ม
เพราะในพื้นที่ฝนตกหนักน้ำมันท่วมน้ำมันเอ่อล้นใช่ไหมคะ

มาลอยคออยู่กลางแม่น้ำบางประกงแบบนี้ค่ะ

เห็นแล้วตัวมันลอย อ๋อมันก็ลอยไปเรื่อย ใช่ ใช่
นี่เมื่อกี้เรือเมื่อกี้เรือมันดูเนี่ยพวกบ้านใหม่ดูมันเยอะแล้วน่ะ

ฮะตัวขนาดนั้นเลยนะ โอ้โหหัวงี้

เดี๋ยวเรือเขาดูเนี่ยพวก เออเนี่ยเขาถ่ายรูปไว้เนี่ย

รออย่างเดียวเลยจราเข้แน่นะพี่ใช่ไหม
โอ้โหนี่ถามดูได้เนี่ยเขาถ่ายรูปไว้นี่
นี่ มัน มันไอ้แค่นี้ เพราะมันไหว
ตอนนี้พี่ก็จับไอ้นี่ไม่ค่อยทันมัน
ใช่แน่นอนแน่นอนไม่ใช่ตัวไอ้นั่นหรอก
ชาวบ้านยืนยันจราเข้แน่นอนเป็นเสียงเดียวกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ทีนี้บอกว่าห้าสิบโลเนี่ยไม่ใช่ว่าว่ายน้ำไปไกลห้าสิบกิโลนะ
น้ำหนักตัวมาเนี่ยสักประมาณห้าสิบกิโลกรัมตัวใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม

เอาเรือติดเครื่องไปอยู่ใกล้ไปดูใกล้ว่าใช่หรือเปล่า
ให้เห็นกับตาใกล้พอเห็นแบบนี้คือเราก็ไม่แน่ใจว่าใช่จราเข้หรือเปล่า
พอเข้าไปใกล้มันใช่เลยค่ะมันใช่เลยค่ะพี่ค่ะ
หลังจากนั้นมันมุดน้ำลงไปเลยว่ายน้ำหนีไปนะคะ
ชาวบ้านหาต่อหานานนับชั่วโมงหายังไงก็หาไม่เจอค่ะ
สุดท้ายทำไงกู้ภัยต้องร่วมกับประมงจังหวัด
มีการนำอวนขนาดใหญ่เพื่อมาล้อมจับแล้วถามว่าจับได้ไหม
จับไม่ได้นะคะค้นหากันตั้งแต่บริเวณตลาดใหม่
หาไม่เจอเนี่ยมืดค่ำแบบนี้สักประมาณเกือบสองทุ่มต้องยุติการหา
แล้วเดี๋ยวเช้านี้ต้องมีการหาใหม่นะคะโอ้โหอันตรายนะคะแล้ว
คือวิถีชีวิตของชาวบ้านรุ่มแม่น้ำบางประกงเขาต้องอยู่แบบนั้น
แล้วต้องมาเจออะไรแบบนี้โอ้โหอันตรายนะคะ